นี่ก็เป็นเรื่องของเด็กมีคนไปพบเด็กทารกแรกเกิด
ยังมีสายสดือติดอยู่เลยเนี่ยนะคะ
แล้วก็ถูกทิ้งเอาไว้ที่กระท่อมกลางสวนยางพารา
แม่เด็กหายไปไหนก็ไม่รู้มีแต่เด็กทิ้งเอาไว้นะคะ
ล่าสุดตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้วนะคะว่าแม่เด็กคนนี้เป็นใคร
คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากการที่กลัวสามีที่ติดคุกมานานถึงสองปี
จะรู้ว่าตัวเองมีชู้แล้วก็ตั้งท้อง
เพราะว่าสามีกำลังจะได้รับอภัยโทษออกจากเรือนจำในวันนี้ค่ะ
หลังจากที่มีผู้โพสต์เฟซบุ๊กและแชร์ภาพเด็กทารกแรกเกิด

ถูกทิ้งไว้ที่กระท่อมกลางสวนยางพารา
ซึ่งก็มีชาวบ้านไปพบเด็กทารก
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพตำบลขอนแก่นให้มาช่วยเหลือนะคะ
ก่อนที่จะนำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลวังสะพุง
เพื่อไปดูอาการ ต่อมาผู้สื่อข่าวก็เลยตรวจสอบไปที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลวังสะพุงค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยอมรับว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยได้รับเด็กทารกเพศชายแรกเกิดรายดังกล่าวมาดูแลจริง
ก่อนจะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลเลย ส่วนแม่ของเด็กหลังคลอดเองก็หายตัวไปแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าเป็นใครนะคะ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจชุดสอบสวนสภ.วังสะพุงพร้อมด้วยชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
จนทราบว่าแม่ของเด็กเป็นหญิงวัย สามสิบแปด ปี ก็เลยเดินทางไปยังบ้านพัก ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณ สี่ กิโลเมตร
พี่สาวสามีวัย สี่สิบเอ็ด ปีของหญิงคนดังกล่าวเนี่ยนะคะ บอกว่าน้องสะใภ้มาอยู่กินกับน้องชายจนมีลูกแล้ว สี่ คนค่ะ
คนโตก็สิบสองปีแล้วคนเล็กสองขวบ น้องชายเนี่ยถูกจับกุมอยู่ในเรือนจำมาสองปี ต่อมาน้องสะใภ้ท้องใหญ่ขึ้น
ก็สอบถามไปแล้วว่าท้องหรือเปล่า แต่น้องสะใภ้ปฏิเสธ จนมารู้แน่ชัดว่าตั้งครรภ์เมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาค่ะ
สาเหตุที่เธอทิ้งลูกไว้เนี่ยสงสัยกลัวสามีจะรู้ว่ามีชู้และตั้งครรภ์เพราะว่าวันนี้น้องชายเนี่ยจะพ้นโทษออกจากเรือนจำหลังจากได้รับอภัยโทษก็เลยต้องทิ้งเด็กเอาไว้แล้วก็หลบหนีไปค่ะ
คือว่าน้องสะใภ้นะคะมาอยู่มาอยู่ที่บ้านแล้วสามีค่ะไปติดคุกอยู่สองปี แล้วแกเกิดท้องขึ้นมาค่ะ
เกิดท้องขึ้นมาแล้วกลัวทางบ้านรู้หรือเปล่าเพราะว่า เพราะว่าสามีไปติดคุกแล้วตัวเองท้องอะไม่รู้ว่าเป็นลูกใครเงี้ยแกกลัวทางทางแม่กับทางน้องชายรู้ว่าเป็นท้องไม่มีพ่ออย่างนี้เปล่าคะ
ครับ แล้วแกมามีมาปรึกษาอะไรไหมครับ ไม่มีค่ะถามว่าถามว่าท้องไหมเขาก็บอกว่าไม่ท้องเขายืนยันคือเขาเขายืนยันตลอดว่าเขาไม่ท้องอะค่ะ คือว่าไม่ท้อง แต่แม่ก็สงสัยอยู่แล้วว่าท้องเพราะว่าท้องเขาเริ่มโต
ทางด้านพันตำรวจเอกสำเนากรุยกระโทกผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังสะพุงค่ะบอกว่าคดีนี้ทางชุดสอบสวนและสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบจนทราบแล้วว่าผู้ก่อเหตุเป็นหญิงวัยสามสิบแปดปีคดีนี้มีความผิดปวิอาญามาตราสามร้อยหกนะคะฐานทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีและปรับไม่เกิน หกพัน บาทขณะนี้ก็รวบรวมพยานหลักฐานและจะออกหมายเรียกแม่
ของเด็กเนี่ยเพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาแต่ถ้าไม่มาพบพนักงานสอบสวนก็ต้องออกหมายจับกันต่อไปค่ะ